ก็ต้องการที่จะยกระดับแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดสกลนคร
แล้วก็สร้างภาพการจดจำใหม่ให้กับจังหวัดนี้นะครับ
ด้วยการชูเอกลักษณ์ของผ้าถ่อพื้นบ้าน
ให้ศึกษาภูมิปัญญาการย้อมผ้า
ซึ่งที่สกลนครก็มีชื่อเสียงในเรื่องของการย้อมคราม
พร้อมกับรวบรวมผู้ผลิตมาไว้บนถนนสายเดียวกัน
ผ้าย้อมครามจะงดงามแค่ไหน
ไปติดตามจากคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
ย้อมคลามจากเส้นใยธรรมชาติ
เฉดสีฟ้าไปจนถึงสีน้ำเงินเข้ม
คือผลงานของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านโนนเรือ
หนึ่งในชุมชนย้อมครามของจังหวัดสกลนคร
ที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนค่ะ
ที่นี่คือแหล่งเรียนรู้เรื่องผ้าครามแบบครบวงจร

แม่บ้านที่ว่างจากงานจะมารวมกลุ่มกัน
ผลิตผ้าย้อมคลามจำหน่ายเป็นอาชีพเสริมค่ะ
พุ่มไม้เล็กนี้คือโฉมหน้าของต้นคราม

โดยจะเก็บใบครามที่มีอายุ สามถึงสี่ เดือนในตอนเช้าตรู่

เมื่อแยกน้ำออกจะได้น้ำคลามสีเขียว

กวนให้เข้ากันประมาณ สิบห้า นาที
น้ำจะเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้าคราม

โดยธรรมชาติสีครามที่เกิดขึ้นจะไม่สามารถย้อมผ้าติดได้ค่ะ
จึงต้องผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการก่อหม้อ
คือการหมักเนื้อครามตามธรรมชาตินั่นเอง
โดยหม้อแต่ละใบคือจุลินทรีย์มีชีวิต

เนื้อคลามหนึ่งส่วนน้ำขี้เท่าสองส่วนทุกวัน
เพราะการก่อหม้อนี้จะเป็นสิ่งกำหนดคุณภาพของสีที่จะเกิดขึ้นค่ะ
ผ้าย้อมคลามจะสวยหรือไม่สวยขึ้นอยู่กับขั้นตอนการย้อมเส้นฝ้ายค่ะ
จุ่มเส้นไฟล์ลงในหม้อคราม
และบีบเม็ดสีในน้ำคลามเข้าไปยึดติดกับเส้นฝ้าย
เมื่อนำเส้นไฟล์ขึ้นจากน้ำคราม
เม็ดสีจะสัมผัสกับอากาศและค่อยปรากฏเป็นสีคลาม
ยิ่งย้อมมากครั้งสีครามก็จะเข้มขึ้น
เส้นฝ้ายที่ผ่านการย้อมและตากแห้งแล้ว
จะถูกนำมาทอเป็นผืนผ้าด้วยกี่ทอแบบดั้งเดิม
เพิ่มความยากอีกนิดด้วยกรรมวิธีแบบมัดหมี่
ย้อมเส้นไฟล์ให้เป็นเฉดสีที่ต่างกัน
อย่างผืนนี้ชาวบ้านตั้งใจจะทำเป็นลายนกยูงตามจินตนาการ
ผ้าแห่งภูมิปัญญาและความอุตสาหะเหล่านี้
ชาวสกลนครได้ถ่ายทอดวิถีผ้าย้อมคลามให้กับรุ่นลูกรุ่นหลาน
จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเพราะเขากลัวว่า
ในอนาคตผ้าครามอาจจะถูกลืมเลือน
เราทำผ้าคามนี่เราไม่เสีย เราไม่เสียชาติเกิดนะ เพราะว่าทำให้
เผื่อเราสอนลูกสอนหลานให้เป็นด้วย
ต่อไปเรื่อยๆจน แม่ไม่มีไม่มีชีวิตอยู่ในหม้อขาม

นักท่องเที่ยวที่ได้ชมความอัศจรรย์ของผ้าครามแล้ว

อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครค่ะ
เวิร์คชอปนี้จะใช้เสื้อยืดกับผ้าพันคอ

ย้อมสีคลามด้วยเทคนิคอันสร้างสรรค์

ย้อมแบบไล่เฉดสีอ่อนเข้ม

เป็นงานศิลปะชิ้นเดียวในโลก

ยังมีถนนคนเดินผ้าครามแห่งเดียวในประเทศไทย
เน้นขายสินค้าที่ผลิตจากผ้าคราม

นักท่องเที่ยวได้มาเดินเลือกซื้อกันค่ะ

จะเปิดทุกเย็นวันเสาร์และวันอาทิตย์
ที่บริเวณถนนด้านหน้าวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารค่ะ

ทั้งเสื้อสวยกระโปรงเก๋
กระเป๋าเป้ใบนี้ก็โดนใจวัยรุ่นสุดๆค่ะ
ทริปนี้เที่ยวง่ายสไตล์วิถีไทย

ผ้าย้อมคลามสกลนคร